จากที่ไทยเริ่มเก็บกู้ระเบิดตามแนวชายแดนมานาน สิบห้า ปีนะครับ
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บกู้ได้หมด
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่างบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับ

ก็เตรียมที่จะมอบรถเก็บกู้วัตถุระเบิดให้กับไทย
จำนวนหนึ่งคันเพื่อใช้ในการเก็บกู้ระเบิดที่ยังเหลืออยู่
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณไพศาลเสาเกลียวครับ
นี่เป็นตัวอย่างของทุ่นระเบิดที่สามารถเก็บกู้ได้

ซึ่งถูกฝังไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ถูกนำมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ
เพื่อเป็นแหล่งศึกษาและเรียนรู้
ถูกพบมากที่สุดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา

เพราะชิ้นส่วนของระเบิดส่วนใหญ่ผลิตจากไม้
ทำให้ยากต่อการตรวจพบของเครื่องมือตรวจทุ่นระเบิด
หลังสงครามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยุติลง
ประเทศไทยได้ดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ถูกฝังไว้ตามตะเข็บชายแดนทั้งหมด
โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทางการไทยได้ลงนามอนุสัญญาออตตาวา
ว่าด้วยการห้ามใช้ สะสม ผลิต โอน และทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
เพื่อสร้างสันติภาพด้านมนุษยธรรม
ในสัญญาฉบับนี้ได้ระบุให้ประเทศที่ลงนามต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สิบ ปี
แต่ประเทศไทยนั้นได้ต่ออนุสัญญาออตตาวามาแล้วหนึ่งครั้ง
ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุสัญญาฉบับนี้ก็จะหมดลง
จากการสำรวจผลกระทบจากทุ่นระเบิดในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พบว่า
บนเนื้อที่จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร
มีทุ่นระเบิดสังหารฝังไว้อยู่เป็นจำนวนมาก
และมี ยี่สิบเจ็ด จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
ไล่ตั้งแต่จังหวัดที่มีเขตติดต่อแนวชายแดนไทยพม่า
ลาว กัมพูชา มาเลเซีย และพื้นที่ขัดแย้งในช่วงสถานการณ์คอมมิวนิสต์

ประเทศไทยได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดเสร็จสิ้นไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อยหก ตารางกิโลเมตร
ยังเหลืออีก สี่ร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัด
ที่จะต้องเร่งเก็บกู้ให้เสร็จสิ้นภายในปี สองพัน
ซึ่งในปีนี้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ
ตั้งเป้าไว้ในพื้นที่ หก จังหวัด จะต้องปลดล็อกจากทุ่นระเบิดให้ได้

ประเทศไทยจะต้องทำลายและเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้ลดลงปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร

สามารถลดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบได้เพียงปีละ สามสิบถึงสามสิบห้า ตารางกิโลเมตรเท่านั้น

เป็นพื้นที่ที่ถูกฝังทุ่นระเบิดไว้เป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานี

ประกอบกับงบประมาณที่มีจำนวนจำกัดแค่หลักสิบล้าน
จึงมีแนวโน้มว่าในอนาคต
ไทยอาจต้องขอต่อสัญญาออตตอว่าออกไปอีก สิบ ปี
ปฏิบัติการทำลายทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวเขตชายแดน
จึงต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างจริงจัง

และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่แล้ว
ยังช่วยคืนพื้นที่ทางการเกษตรให้กับประชาชนอีกด้วย
ไพศาลเสาเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน